บอกว่าในช่วงปลายปีนี้เจ้าภาพประสบปัญหาเรื่องของการเงิน
แต่ยืนยันมาแล้วว่าพร้อมจะจัดการแข่งขันแน่นอน
ส่วนเรื่องของชนิดกีฬาที่ชิงชัยประกาศไว้ที่ ห้าสิบหก ชนิดกีฬา
ถึงเวลานี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะตัดกีฬาใดออกไปบ้าง
ซีเกมครั้งนี้นะครับไทยส่งนักกีฬา หนึ่งพันสี่สิบแปด คน
เป็นชายหกร้อยห้าคนแล้วก็หญิงสี่ร้อยสี่สิบสามคน
แล้วก็ไม่ส่งในสามชนิดกีฬาคือ
อานิสนะครับก็คือศิลปะการต่อสู้ของฟิลิปปินส์
อกกี้ใต้น้ำแล้วก็วิ่งผ่านอุปสรรคครับ
เน้นย้ำนะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้อย่าลืมติดตามครับ
อเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน
นัดที่สี่เจลารี่สุพรีมชนบุรีอีเทคจากไทย
แชมป์เก่าสองสมัยจะพบกับทางบีนากาจากเติร์กเบนิสถาน
ติดตามการถ่ายละสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
เริ่มเข้าสัญญาณแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ